เจอกับผมชนะเดชพิรัตนามงคลในช่วงของเรื่องรอบขอบสนาม
ไปติดตามประเด็นร้อนในแวดวงฟุตบอลไทยกันก่อนนะครับ
ว่าตัวเขานั้นดังแล้วเข้าถึงยาก
เรื่องนี้ครับทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีได้สอบถามเจ้าตัวไป
เจ้าตัวก็ยืนยันนะครับว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันเท่านั้นเองครับ

ที่เพิ่งแจ้งเกิดในการแข่งขันฟุตบอลอาเซียนคัพ สองพันสิบหก
ว่าดังแล้วเข้าถึงยากจากการที่ไม่ยอมรับโทรศัพท์สื่อมวลชน
รวมถึงมีการเรียกค่าตัวในการเดินทางไปออกรายการต่างนั้น
ล่าสุดครับผู้สื่อข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีได้โทรศัพท์ไปสอบถามเจ้าตัว
แล้วก็ได้รับการยืนยันว่าไม่อยากจะออกมาตอบโต้ในกรณีดังกล่าวนะครับ
จากส่วนหนึ่งนั้นเกิดจากความเข้าใจผิดแล้วก็เป็นความผิดของตัวเขาเองด้วย
ตัวเองนั้นไม่ได้รับโทรศัพท์จริงครับ
เพราะว่าอยู่ในช่วงของปฏิบัติธรรมวัดป่าภูทับเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์
ฝากโทรศัพท์ไว้กับเพื่อนและคนใกล้ชิดให้รับแทน
ส่วนนี้ต้องขอโทษทุกฝ่ายที่ติดต่อมาในช่วงนั้นด้วย
ส่วนกรณีที่ผู้จัดการส่วนตัวนั้น
มีการเรียกค่าตัวในการเดินทางไปสัมภาษณ์รายการต่างนั้น
เจ้าตัวบอกว่าไม่ทราบนะครับเพราะว่าส่วนตัวนั้นไม่เคยมีผู้จัดการ
ซึ่งอาจจะเป็นการเข้าใจผิดกันครับ
ส่วนทีมชาติไทยนะครับได้ร่วมอวยพรในวาระขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อย
ที่จะถึงนี้นะครับให้กับแฟนบอลทีมฟุตบอลทีมช้างศึกทีมชาติไทย
ซึ่งมีตัวแทนนักฟุตบอลทีมชาติไทยเข้าร่วมอวยพรนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตองกวินธรรมสัจจานันท์ผู้รักษาประตู
เจ้าหนุ่ยสารวุฒิมาสุกเจ้าเก่งอดิษรพรมรักหรือว่าหนุ่มตีนะครับ
สินทวีชัยหทัยรัตนกุลก่อนที่จะตบท้ายด้วย
โค้ชซิโก้เ กียรติศักดิ์ เสนา เมือง หัวหน้า ผู้ ฝึกสอนครับสวัสดีปีใหม่ แฟน บอลชาวไทย ทุกๆคนนะครับ
ส่วนเรื่องราวที่เป็นประเด็นกันมาอย่างยาวนานนะครับ
ล่าสุดศาลปกครองอุบลราชธานีตัดสินเพิกถ
คำสั่งสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยจากเดิมที่ให้สิทธิ์
หรือว่าในปี สองพันสิบสาม ให้กลับไปอยู่กับทีมอีสานยูไนเต็ดตั้งแต่บัตรนี้เป็นต้นไป
พร้อมกับสั่งชดเชยค่าเสียหายอีกราวประมาณ สิบแปด ล้านบาทครับ
เรื่องนี้นะครับทีมอีสานยูไนเต็ดนั้นได้มีการยื่นฟ้องสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ชุดก่อนโดยระบุว่าเป็นหน่วยงานทางปกครองกระทำการโดยไม่ชอบ
ด้วยกฎหมายและกระทำการละเมิดอันเกิดจากการใช้อำนาจตามกฎหมายที่ให้สิทธิ์
ศรีสะเกดส่งทีมเข้าแข่งขันโตโยต้าไทยลีกรวมถึงฟ้องนายธเนศเครือรัฐ
ประธานสโมสรศรีสะเกดพร้อมกับเรียกค่าเสียหายประมาณ สิบแปด ล้านบาท
อย่างไรก็ตามนะครับคำตัดสินนี้ยังไม่สิ้นสุดครับ
และทางศรีสะเกดนั้นยังสามารถอุทธรณ์ได้ในเรื่องดังกล่าวแล้วก็ล่าสุดนะครับ
ประธานของศรีสะเกษนายธเนศได้ยื่นอุทธรณ์คำตัดสินแล้วครับ